คุณผู้ชม ถามคุณผู้ชมถามคุณสืบสกุลหน่อย ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจจะไปเที่ยวไง ครับ ครับ
ไปเที่ยวแล้วก็จองรีสอร์ทติดชายหาดติดทะเลสวยเลยนะ ครับ
จ่ายตังค์ไปสามสี่หมื่นวันนั้นก็พาครอบครัวเดินทางไปถึง
พอไปถึงที่รีสอร์ทรีสอร์ทบอกว่าขอยกเลิกค่ะ
เข้าพักไม่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย
กลายเป็นเราโดนลอยแพร่ เป็นคุณ ทำไงอะเป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำไง เออ
นะคะ คือกลุ่มนี้เขาตั้งใจจะไปเที่ยวชุมพร
ก็จองไว้ล่วงหน้าแล้วล่ะไปกันสามสิบกว่าคน
แต่ทีนี้ฮะบางคนมาจากเชียงใหม่เอาบินมา
บางคนมาจากขอนแก่นชัยภูมิขับรถกันมามาถึงชุมพรแล้ว
กลางคืนนะคุณนะรีสอร์ทเนี่ยส่งมาบอกว่าไฟขัดข้องขออนุญาต cancel

คือทุกอย่างมันพังทลายไปต่อหน้าเลยค่ะ
ใช่ฮะ เดินทางมาแล้วแล้วจะให้ทำยังไงมาถูกลอยแพร่กลางทางแบบนี้
โอ้ยสุดท้ายต้องไปจบที่โรงพักสิคะ นี่ใครไปบ้างเนี่ย ครับ
มีนักธุรกิจเนี่ยนะอย่างคุณถนอมบุญลอย
เป็นนักธุรกิจที่ชุมพรนี่แห ละมากับทนายความเลยอ่าฮะ
แล้วก็แจ้งตำรวจที่สภ.ปากน้ำชุมพรเลยนะ
บอกว่าคุณตำรวจยังไงคุณตำรวจต้องจัดการนะกับรีสอร์ทนี้
ผมอะจองห้องพักเอาไว้โอนตังไปเรียบร้อยแล้วด้วย
เกือบสี่หมื่นโอนไปสามหมื่นหกพันบาทค่ะ
จองไว้เจ็ดห้องนะคุณจะอยู่กัน สามสิบสองคน ใช่
ใช่แล้วจู่มาแจ้งยกเลิก
เอ้าส่วนใหญ่เพื่อนนักธุรกิจผมเนี่ยมาจากหลายจังหวัดนะ
เหนือใต้ออกตกมาหมดเลย
คนกลายเป็นว่าโดนลอยแพ้ไม่มีที่พักค่ะ ครับ
ตัวคุณถนอมบอกว่าก่อนหน้านี้ผมชวนเพื่อนมาเที่ยวที่ชุมพร
แล้วผมจองห้องพักไว้เจ็ดห้องใช่ไหม
แล้วก็โอนตังค์ตั้งแต่เก้า เก้าตุลานะนะ

พอกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยรีสอร์ทมาแจ้งกลางคืน

ว่าแบบเนี่ยไฟฟ้าขัดข้องมันแก้ไม่ได้จริง

ทีนี้คนที่เขาเดินทางมาแล้วจะไปอยู่ไหนต่อคะ

นักธุรกิจเขาไม่ไหวไงก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีเลย
พี่ถนอมเขาเป็นคนพื้นที่ชุมพรนะคุณ

ปรากฏอ้าวรีสอร์ทนี้ทำเสียชื่อเสียง
ใช่ ก็เลยต้องแจ้งความกันแบบนี้นะฮะ
พี่ถนอมบอกว่าโหผมอะเหมือนกับแบบเป็นเจ้าบ้านอะ

แล้วพออยู่ดีมาเจอเหตุการณ์แบบนี้

มาจากชายภูมิฉันจะมาเที่ยวทะเลชุมพร
แล้วเมื่อกี้นะที่บอกว่าขอคืนตังค์ไปรีสอร์ทคืนตังค์ให้ช้าถูกไหม

ทนายมาจัดการทนายจรินโกงม้าเนี่ยนะคะ
บอกว่าพอแจ้งความปั๊บเอ้าไม่นานเลย
เงินโอนมาแป๊บ เงินโอนมาเรียบร้อยเลยค่ะ ก็เลยอยากถามว่าเอ๊ะแต่ทางรีสอร์ทอะเขามีความรับผิดชอบ เหรอฮะ
ไหมทำไมปล่อยให้นักท่องเที่ยวโดนลอยแพแบบนี้มันเสียความรู้สึกแล้วอย่างหนึ่งอะกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเมืองชุมพร นั่นสิ แต่ผมถามว่าความรับผิดชอบ แล้วก็ความจริงใจ แล้วก็สภาพความรู้สึกของคนที่มาต้องต้องการท่องเที่ยวชุมพรเนี่ย คุณคิดว่าจะดีหรือเป็นยังไง
ต้องการโชว์ชุมพรศักยภาพของชุมพร แล้วคุณทำอย่างเงี้ยชุมพรนี่จะเสียไหม
เขาบินมาต้องการเที่ยวชุมพร ผมฝากไปถึงการท่องเที่ยวของชุมพรหรือสคบกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้ณเวลานี้ถ้าเกิดทุกคนเขาอยากเที่ยวชุมพรแล้วโรงแรมของชุมพรทำประพฤติตัวแบบนี้
ที่พี่เขามานั่งตรงนี้คือเขามารีสอร์ทนะคุณนะ เขามาตรวจสอบว่าที่รีสอร์ทบอกไฟฟ้าดับเนี่ยดับจริงไหม คือนี่อยู่ที่รีสอร์ทแล้วนะคุณผู้ชม
ส่วนพวกพี่ที่เขาจองเข้ามาก็ถูกตัดห้องพักออก
เดี๋ยวนะคุณอันนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการแล้วแหละเพราะว่าคนที่เขาจองเข้ามาเขาก็จ่ายตังค์แล้วไง

เขาก็เลยอยากให้ตรวจสอบว่าเหตุผลที่แท้จริงที่รีสอร์ทบอกว่าไฟฟ้าดับเนี่ยมันใช่หรือ
หรือเอาเหตุผลว่าไฟฟ้าดับมาเป็นข้ออ้างเฉย
แต่ทีนี้เราอยากให้ทางรีสอร์ทชี้แจงเหมือนกันนะ
ถ้าอยากชี้แจงผ่านไทยรัฐชี้แจงได้อีกนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงนี้เราก็ไปถามสอบถามทางฝ่ายปกครองทางอบตเนี่ยนะ
อบตเขาก็บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดว่าตรวจสอบพบว่าผิดเนี่ย